รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ ร่วมมูโดย
All New Mitsubishi Triton ตัวจริงเรื่องช่วงล่างปึก
ต้องลองแล้วคุณจะเชื่อ

เอาละฮะหกสิบนาทีนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ
สิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในรายการของเราในค่ำคืนนี้
บางคนอาจจะมองว่าไร้สาระบางคนบอกเฮ้ยมันใกล้ตัวเราเข้ามา
คือเรียกว่าใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่ว่ากัน
แต่ว่าเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในค่ำคืนนี้นะฮะ
เกิดขึ้นกับดาราสาวคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์นะครับ
ชีวิตของเธอนะฮะต้องพบเจอเรื่องราวของวิญญาณตั้งแต่เด็กจนโต
เพราะบ้านที่เธออยู่นั้นนะครับตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่ง
ซึ่งไม่ได้เป็นทางสามแพร่งในปัจจุบันนะคุณพระดำ
เป็นทางสามแพร่งในอดีตการแล้วก็มีการมาสร้างบ้านทับลงใหม่
ซึ่งเชื่อกันว่าบริเวณที่สิงสถิตนะฮะของบรรดาสัมภเวสีหรือว่าวิญญาณเร่ร่อนต่าง
ก็คือตรงจุดนั้นแหละ แต่ที่สำคัญพี่เคยทำรายการผีๆนี่
พี่เคยเจออะไรกลับมาบ้านไหม โอ้บ่อยเลย
ตัวเองเนี่ยไม่เคยเจอเพราะไม่ไปแต่ลูกชายตัวเองหลายคนที่เป็นดารา
เจอกลับมาแล้วแบบบางทีอยู่บนนี้บ้างบางทีเกาะอยู่ตรงขาบ้าง
แล้วเธอคนนี้ล่ะ เธอคนนี้ก็เหมือนกัน
วิญญาณกลับมาเลยพี่กลับมาที่บ้านเชื่อไหมฮะว่า
เมื่อวิญญาณเหล่านั้นกลับมาชีวิตมีแต่แย่ลงแย่ลงแย่ลง
มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหา แต่วันนี้ขอติดตามให้ดี
เพราะว่าเรื่องราวของเขาคนนี้เคยขึ้นหน้าหนึ่งกับคดีอุบัติเหตุ
แต่จุดจบอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างฮะ
เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับไปพูดคุยกับเธอเลยนะครับ
สองขวบ มาพูดถึงเรื่องบ้านหลังของคุณแอนนาดีกว่า สองขวบค่ะ
บ้านของคุณอยู่ทางสามแพร่งพอดีเลย ใช่ค่ะคือคือตอนแรกเนี่ยที่ที่พักอาศัยอยู่เนี่ยเราก็ไม่ทราบอะค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเราดูตรงนี้ไม่เป็นหรืออะไรอย่างนี้

แล้วเราถึงเข้าใจว่ามันเป็นทางสามแพ่ง
เพราะว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรหลายครั้งเนี่ย

แล้วก็เลยทราบว่าตรงนั้นเป็นทางสามแพ่ง

คือจริงเนี่ยถ้าเรามองด้วยสายตาปกติคนทั่วไป

แต่ณปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับเขาสร้างขึ้นมาใหม่
แล้วมันเป็นเหมือนกับทับทางอะค่ะ

แสดงว่าเป็นทางสามแพร่งที่เคยมีมาก่อน

แล้วก็คือเราก็จะเป็นเด็กที่แบบฝันเห็น

แล้วก็ที่ส่วนถ้าในมุมที่แบบว่า

เห็นเจ้าที่แล้วก็คนที่เข้ามาในบ้าน

แต่ว่าคนในบ้านที่เป็นหนักที่สุดก็คือจะเป็นน้องชาย
คือเวลาไม่สบายเขาจะสัมผัสได้
เขาจะเห็นเห็นแบบวิญญาณวิญญาณ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเจอแบบว่าน่ากลัวอะไรอย่างนี้
ส่วนนานาเองกับแม่ก็เหมือนกัน

มันก็จะมีเหตุอย่างนี้ทั้งกลางวันกลางคืนเราจะเจออยู่

ใช่ แต่ของคุณเนี่ยคุณเห็นคนแก่

นับได้ว่าเป็นประสบการณ์

ค่ะ โอ้ตั้งแต่ กี่ปีแล้ว
คุณเด็กไหมหรือว่ายังไง คุณเห็นยังไง เด็กค่ะ

ก็คือเป็นเด็กขี้กลัวแหละกลัวผีกลัวอะไรคือแบบ
เป็นเชื่อเป็นคิดเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
เพราะเราชอบฝันชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ก็คือพอตกดึกมาเนี่ยจะแอบไปนอนห้องแม่
แล้วก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แทบทุกครั้ง

พอหลับไปก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเราก็ตื่นขึ้นมา

คุณยายสารพระภูมิอะค่ะ เขาก็แบบลอยผ่านหน้านะไปตอนนั้นน่ะช็อกเลยค่ะเราก็แบบเห็นจะๆแล้วก็คือทำอะไร

คือก็เลยแบบยอมให้นางไปนอนที่ห้องแต่โดยดี ไม่ได้ใช่ค่ะแล้วคือ ปกติจะไม่ยอมให้โดย
คุณแม่จะเป็นคนที่เห็นเห็นอยู่ประจำแต่ว่า เขาไม่
ค่อยเล่าไม่ค่อยเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ให้นางฟัง แสดงว่าสิ่งที่ครอบ
ครัวคุณเห็นตัวคุณเองน้องชายคุณหรือแม้กระทั่งคุณแม่

ตาถลนอะไรแบบนี้ค่ะ อยู่ในบ้าน ไม่อยู่ในบ้าน บ้าน อยู่ตรงทางสามแพร่งก็แรงแล้ว

มีต้นโพเนี่ยงอกมาจากกำแพงอีกด้วย

ก็คือว่าที่บ้านเนี่ยข้างหลังจะเป็นเหมือนกำแพงอิดใช่ป่ะคะ

แล้วทีนี้เนี่ยก็พยายามแบบว่าให้คนมาตัด
ให้เขามาตัดครั้งแรกเนี่ยตัดปุ๊บก็ขึ้นมาอีก
ตัดครั้งที่สองคนที่มาทำให้ก็แบบ
เจ็บอะค่ะแบบตกลงมาแบบได้แผลได้เลือดอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอมันเกิดเหตุอย่างนั้นปุ๊บเราก็เลยเฮ้ยไม่เป็นไรแล้วอะไรอย่างนี้

แต่เท่าที่พามาดูให้เขาบอกว่าไม่ควรมีค่ะ
สัมภเวสีก็บอกจนคุณต้องเชิญพรามมา
ใช่ค่ะพอเราเห็นแบบนี้เป็นแบบนี้เราก็มีความเชื่อว่าเราควรจะทำเหมือนพูดง่ายว่าทำบุญบ้าน
คุณแม่ค่ะก็ให้พามาดูเขาก็ทำพิธีคือเขาก็ไม่ได้แนะนำว่าให้เราทำอะไรเป็นพิเศษ
แต่เราแค่มีความเชื่อว่าถ้าเราเอาคนที่มีศีลหรืออะไรเงี้ยมาทำพิธีมันคงจะหายอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่หายเหมือนเดิมเราก็เลยแบบ โอเคคือก็อยู่กันมาอย่างนั้นนะคะ
จนถึงวันหนึ่งมันสิ่งนี้มันหายไปเอง

ที่ว่าไม่เห็นเหตุการณ์พวกนี้คือหลังจากที่แอนนาไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้แล้วอะค่ะ

ใช่ จริงแอนนาเป็นคนเชื่ออย่างหนึ่งว่าคือแอนนาตัวนาเองอะมีเซนส์เรื่องพวกนี้อยู่แล้วด้วยเป็นไปได้

แต่สุดท้ายคุณก็จะไปซื้อของแปลกมา
คือบังเอิญตอนนั้นนะคะไปเดินแถวสวนหลวง
เราก็ไปเดินริมถนนนะคะแล้วเราก็เจอที่เขาวางแผงแบบว่าขายของเก่า
ขายแล้วเราก็ไปเจอที่มันเป็นเหมือนเปลือกไม้อะค่ะ
เป็นเหมือนไม้แกะสลักก็ถูกใจก็ซื้อค่ะ
ซื้อกลับไปไว้ที่บ้านแล้วปรากฏว่า
ตั้งแต่นั้นมาค่ะอันนั้นก็เจอเรื่องแบบร้ายมาตลอด
ซึ่งตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดว่า จากที่เป็นคนแข็งแรง เจอเรื่องร้ายๆอะไรบ้าง
คือแอนนาเป็นเด็กที่แบบแข็งแรงค่ะเพราะว่าแอนนาจะเป็นคนที่เล่นกีฬา
ค่อนข้างแข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วอยู่ช่วงนั้นน่ะ
ตั้งแต่มีไอ้สิ่งนี้เข้ามาเนี่ยแอนนาแบบอยู่ก็ป่วยแบบไม่มีสาเหตุอะค่ะ
คือแบบไปหาหมอไปอะไรแบบตาอักเสบฉี่ปัสสาวะแบบกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
คืออยู่ก็เป็นนะคะคือมันเป็นแบบแปลกเลยค่ะ
ซึ่งแบบร้องไห้แล้วน้ำตาไม่ไหลอย่างนี้ซึ่งมันมีจริงอยู่ด้วย
เราต้องเอามือรีดแบบรีดท่อน้ำตาตรงเนี้ย ท่อน้ำตาตันเหรอ
ประมาณนั้นนะคะแบบเหมือนกับรูขุมขนทวารทุกอย่างมันแบบ ปิดหมดเลยใช่ค่ะ ปิดหมด
เป็นแบบป่วยซึ่งแบบแต่พอเราไปหาหมอเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ตรวจเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ทราบว่าคือเป็นอะไรค่ะ
หมอก็บอกไม่เป็นอะไร ใช่
กลัวมากเลยค่ะแบบถึงขนาดกับแบบเป็นอย่างนี้เราจะตายไหมตอนนั้นคิดเลยค่ะ
เพราะว่าทำไมตรวจไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
คิ้วล่วงขนตาล่วงตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปย้อนภาพดูในในผลงานของแอนนาเนี่ย
จะมีบางรูปเลยที่ที่เห็นชัดเลยว่า หน้าแปลกแต่งหน้าแบบไม่มีคิ้วจริง

อะไร เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังคือว่าอันนาก็ตอนนั้นน่ะถึงขนาดกับแบบอันนาคิดเลยนะคะ

ใช่ค่ะคิดว่านะคะตอนแรกช่วงนั้นทำงานแบบทำงานไม่ได้อะค่ะ
เราก็แบบพักงานไปช่วงหนึ่งจนกระทั่งหาหมอหาหมอเท่าไหร่ก็ไม่หายจนคือทานยาเยอะมากอะค่ะ
เป็นยาแก้อักเสบทานจนแบบปรากฏผลสุดท้ายคือเข้าโรงพยาบาล
แม่แล้วก็คือพวกน้าอะไรอย่างนี้ค่ะก็เริ่มแบบรู้สึกแล้วว่ามันผิดปกติ
ก็เลยแบบไปเจอแบบพระอาจารย์อะไรอย่างนี้ค่ะก็ให้มาทำพิธีอีกที่ห้องห้องของอันนาอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ตอนนั้นนี่ถึงขั้นเปลี่ยนสีห้องเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างทุกสิ่งในห้องค่ะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนอะไรหมดเลย
แล้วก็น้ำมนต์อาบลาดห้องทำพิธีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็แค่เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนสีบ้าน ไอ้ของที่ซื้อมาก็ยังอยู่ ช่วยไหม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอะก็คือก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันก็มีอีกเหตุหนึ่งก่อนที่แบบว่าเหมือนกับเราเล่นเหวี่ยงเสื้ออะไรกันในบ้านเนี่ยค่ะ
แล้ว เสื้อฟาดเข้าที่ตานา ตาแตก ตาแตกเลยตรงนี้เลยเป็นแผลเป็นทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ ค่ะก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็เลยแบบ ไปควักในเสื้อนั้นออกมาค่ะปรากฏว่าเจอแบบเป็นเศษแก้ว ช่วงนั้นเจออะไรแบบนี้มากจนกระทั่งเนี่ยค่ะมีพระท่านบอกว่าโอืม อืม ดนของเนี่ย โดนของแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นก็เลยคิดแล้วว่าอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนที่เรามีความ คิดว่าใช่อะค่ะก็คือมีมีอยู่คนนึง
แต่ขอไม่เอ่ยถึงแล้วกัน แล้วก็บวกกับของแปลกที่เราเข้ามาในบ้าน ก็คือเป็นสิ่งนั้นนะคะ ก็จนกระทั่งพระมาทำพิธีเขาก็เลยเหมือนกับให้เราต้องแบบคลีนห้องใหม่หมด ล้างห้อง น้ำมนต์ อืมไม่ไม่เจออะไรนะคะก็จะมีแค่นาลีผลเนี่ยค่ะที่เป็นไม้แกะสลักเอืมอืม อืมอืม ไปเจอ อะไรบ้างไหม อ่อ ไม้แกะสลักที่คุณซื้อมาที่พูดตั้งแต่ต้นมันคือ เป็นไม้แกะสลักเป็นรูปเอ่อมักกะลีผลนะคะที่เป็นรูปผู้หญิงผู้ชายอะค่ะ
นารีผลหรือมักกะลีผล เป็นพันไม้ตามความเชื่อจากตำนานป่าหิมพานต์ เป็นพืชที่ออกลูกเป็นหญิงสาวที่มีความงดงามอายุราวสิบหกปีแต่ศีรษะจะยังมีขั้วติดอยู่
นิ้วมือทั้งห้านิ้วยาวเท่ากัน ผมยาวสีทอง ตากลมโต คอเป็นปล้อง ไม่มีโครงกระดูก แต่ส่งเสียงได้เหมือนกับมนุษย์จริงๆ
บรรดาเหล่าฤาษีที่ยังมีตัณหาก็จะเอาไปเสพสังวาส แต่ตามความเชื่อนั้น มักกะลีผล จะมีอายุอยู่ได้เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นแล้วก็จะเน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติ
ซึ่งปัจจุบัน นารีผล กลายเป็นเครื่องรางที่มีอิทธิฤทธิ์สูง เพราะเมื่อมีคนนำมาบูชา ก็กลับให้ทั้งโชคลาภความเจริญก้าวหน้า
มหาเสน่ห์ ซึ่งถ้าหากนำไปบูชาในทางที่ผิดหรือไม่รู้จักวิธีการบูชาที่ดีแล้วจะเกิดผลร้ายต่อผู้ที่มีไว้ครอบครอง
ก็เลยต้องเอาของสิ่งนี้ทิ้งออกหมดตามขั้นตอนที่พระท่านพูดแล้วระหว่างนั้นเนี่ยตัวนายเองอยู่โรงพยาบาลนะคะก็เลยแบบทำให้เราตรวจพบว่าเราคือเป็นอะไร

ปรากฏว่าเป็นกรวยไตอักเสบ แล้วก็เป็นกรวยไตอักเสบเนี่ยเนื่องมาจากการทานยาแก้อักเสบ มากเกินไป ซึ่งก่อนที่เราจะทานยาแก้อักเสบมากเกินไป เราก็ป่วยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
มันเลยเป็นเหตุผลให้เราต้องทานยาแก้อักเสบเยอะขนาดนั้นก็เลยทีนี้ก็เลยแบบอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะก็ค่อยๆดีขึ้นตอนนั้นก็เลยแบบหายออกมาจากโรงพยาบาล
เอาแต่ที่แน่ๆนะฮะครั้งหนึ่งเนี่ยคุณเคยไปออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง หลังจากนั้นพอคุณกลับบ้านปรากฏว่า มีผีตามกลับไปด้วย